ดูเทปทอล์กทะลุดาวในวันนี้แล้วนะฮะ ค่ะ

เฮ้ยมันอาจจะทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมาบ้าง
อืมตุ๊กตาอุบลวันค่ะ
ชีวิตเกิดมาพร้อมกับ ความ ลำบาก ความ ลำบาก

หนอนก็ไต่ยั้วเยี้ยเลย
ดูดวงของตุ๊กตาเห็นแล้วนะแบบ

หวังมีปัญหาถูกหลอกนู่นนี่นั่น

เพราะเท่าที่ฟังมามันไม่มีอะไรดี
หายใจก็ผิดแล้ว ตอนที่พ่อติดคุก แม่เป็นอัมพฤกษ์ เออ ใช่อะค่ะ ค่ะ

ตุ๊กตาในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมีเกณฑ์ถูก

อยากกระชากความเป็นสาวมาตั้งแต่เด็กแล้ว